ย้อนสอนมา แล้วเฉียวชนกัน โอ้โฮค่ะ
ปรากฏว่าฝั่งคนไทยไม่พอใจยกพวก

ฝั่งที่เป็นภรรยาของหนุ่มเมียนมาคนนี้
ต้องนำศพสามีมาประกอบพิธีทางศาสนา

ต้องวีดีโอคอร์ให้ลูก
ได้ดูหน้าคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
นี่ที่วัดคลองเจ้าครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
จังหวัดฉะเชิงเซาเป็นสถานที่ที่
นางตินตินหุยเมียของผู้ตาย
นำศพสามีมาประกอบพิธีทางศาสนาครับ
ผู้ตายชื่อว่านายทูหน่ายอายุสี่สิบสองปี
โอ้โหเศร้าจริงฮะก่อนทำพิธีเนี่ย
นางตินตินหุยเปิดโลงศพดูหน้าสามี
แล้วก็วีดีโอคอลไปหาลูกชายกับลูกสาวที่อยู่เมียนมา

บอกลาเป็นครั้งสุดท้ายจังหวะนี้เลยครับ
นี่ตอนระหว่างกดมือถืออยู่ฮะวีดีโอคอร์เลย
โอ้โห บรรยากาศเนี่ยโศกเศร้า

คนมาร่วมงานยังร้องไห้ตามไปเลย

นายทูหน่ายเขาเสียชีวิตจากการโดนกลุ่มคนไทยเนี่ย
ทำร้ายร่างกายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
หลังจากที่นายทูไนขี่จักรยานขึ้นสะพานคลองเจ้า
แล้วไปเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์ที่มีคนไทยขี่ย้อนสอนมา
นี่ญาติญาติต้องพากันปลอบครับ
สุดท้ายพอไปเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์ที่มีคนไทยขี่ย้อนสอนมา
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่พอใจพาพักพวกมารุมกระทืบในทูนาย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายพลเมืองดีที่มาช่วยห้ามด้วยนะ โอ้โห

คนเป็นเมียเนี่ยเล่าให้ฟังคืนเกิดเหตุ
มีคนใช้มือถือของสามีโทรมาบอกว่า
สามีเธอโดนทำร้ายแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรไป

ก็พบว่าสามีอาการโคม่าไปแล้ว
แล้วสุดท้ายก็ช่วยไว้ไม่ได้เสียชีวิตครับ
เธออยากเรียกร้องให้คนทำผิดเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบด้วย
แล้วก็ฝากให้ตำรวจไทยตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาได้โดยเร็วครับ